พ่อบ้านแม่บ้านจ๋าใครไปจ่ายตลาดส่งข้อความมา
บอกกันหน่อยเรื่องของราคามะนาววันก่อนนะดิ
ฉันไปซื้อน้ำมะนาวปั่นแม่ค้าเขาบอกว่าคุณน้ำแข็ง
เอาตรงนะถ้าเป็นน้ำมะนาวขอเพิ่มอีกแก้วละสิบ
บาทได้ไหม มะนาวแพง อ๋อ อ๋อ เปรี้ยวต่อไม่ไหว จริงๆเพราะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณผู้ ชมคุณผู้ชมซื้อมะนาวกันราคาเป็นลูกลูกละ เท่าไหร่ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยเพราะดูสิเจ้าของสวนน่ะเขาบอกว่าโจรชุมมากเลยนะมา เออตอนนี้ ตอนนี้คุณน้ำแข็งนะกลายเป็นสาวหวานแล้วสายหวานแล้วไม่ใช่สาวเปรี้ยว เออครับอ่าฮะ ครับ
ขโมยมะนาวต้องถือปืนเฝ้าสวนมะนาวเอง

แล้วนับช่วยกันนับหน่อยค่ะคุณผู้ชมหน้าจอนี้มะนาวจานนึง

ขึ้นอยู่กับไซส์แล้วก็ขนาดของลูกมะนาวค่ะ
สามบาทห้าสิบก็มีอันนี้อันนี้อันนี้ห้าอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูก

แต่ที่นักข่าวของเราลงไปสำรวจแผงขายมะนาวที่ตลาด
การค้ากำแพงเพชรที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเขาก็มาซื้อกันพอดูราคาแล้วก็โอ้โหแพงมาก
เบอร์ใหญ่สุดนะคุณตกลูกละเจ็ดบาท
ถ้าเกิดว่าไซส์ที่ย่อมลงมาหน่อยลูกละหกบาทแล้วก็ห้าบาท
แต่ถ้าเกิดว่าเล็กเนี่ยนะลูกเล็กสุดเลยเนี่ย
ช่วงปกตินะเกษตรกรเขาจะเอาไปทิ้ง

แต่ตอนนี้ทิ้งไม่ได้เอามาขายลูกละสองบาทก็ยังเอาอะ

ใช่ค่ะคุยกับแม่ค้านะคุณป้ายุพิน
ป้ายุพินบอกว่าหนูช่วงนี้มันหน้าแรง

แต่ป้าขายมะนาวมานะไอ้ปีนี้มันแพงสุดในรอบหลายปีเลย
ขายไม่ได้แต่ปีนี้ราคาดี
ดีเอาก็หวังแหละว่าไอ้สิ่งที่ลงทุนไปน่าจะได้ทุนคืนบ้าง
แล้วอย่างมะนาวที่แบบคันสดคุณ
ขวดนึงเขาขายขวดละ๑๒๐นะ
ถ้าเกิดปกติเขาขายขวดละสามห้า สามขวดร้อย
แต่ตอนนี้ราคามันพุ่งขึ้นมามากเลยค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่มันตามมาคือพอมะนาวแพง
คนก็มาขโมยไงมาขโมยกันแบบกลางวันกลางคืนก็มี
เจ้าของสวนเขาบอกว่าช่วงที่เจ้าของสวนเก็บแล้วก็ขนออกไปเนี่ย
ไม่ถึงสิบนาทีคนร้ายมาแล้ว
มาพร้อมกระสอบนะขี่มอเตอร์ไซค์มา

โอ้โหรูดไปอะปลูกเองก็ไม่ได้ปลูกนะฮะใช่
ผลเองก็ไม่ได้เก็บแม่มาเอาตอนที่เขาเก็บไปแล้วนะ
ใช่ค่ะอย่างกระสอบนึงเนี่ยขายได้ สองพัน กว่าก็มาขโมยไปนะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลเนี่ย
บอกว่าต้องพาชาวบ้านที่เขามีสวนมะนาว
ถือปืนมาด้วยแล้วมาอยู่ที่สวนเนี่ยเดิน
ดูสิภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงเรามาถึงจุดนี้แล้วคุณผู้ชม

เฝ้าโจรไม่ให้มาขโมยมะนาวนะคะ

โอ๊ยบางสวนเนี่ยนะโดนขโมยจนแทบเจ้าของสวนไม่ได้ขายเลย

ลองฟังหน่อยนะคะฟังผู้ใหญ่บ้านค่ะ

แล้วมีสวนที่ถูกขโมยเยอะ ข้างๆกันเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บเลยครับ ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องราคาของมะนาวที่ตลาดไทยวันนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเป็นราคาขายส่งแบบกระสอบเนี่ยอะถ้าเกิดว่าเป็นลูกแบบ สี่ร้อย ลูกต่อกระสอบก็ราคา สองพันสี่ร้อย ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ห้าร้อย ลูกต่อกระสอบเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดลูกเล็กลงมาหน่อย หกร้อย ลูกต่อกระสอบเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ
ทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมเนี่ยก็คาดการณ์เอาไว้เลยค่ะว่าสถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติช่วงไหนอะ
อยากรู้ราคามะนาวมันจะลงมาปกติจากที่แพงเนี่ยจะลงมาช่วงไหนคะท่าน
ท่านบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม
เพราะว่าตอนนี้มะนาวติดดอกก็น่าจะทำให้สถานการณ์ต่างดีขึ้น

ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบนะคุณผู้ชม
มะนาวที่เกษตรกรเขาขายได้ตอนปีหกสาม
ราคามะนาวเฉลี่ยที่ขายได้อยู่ที่โลละ ยี่สิบหก บาทเกือบ ยี่สิบเจ็ด บาท
แต่ว่าก็ลดลงนะลดลงจากปีหก๒
เพราะตอนปีหกสองอยู่ที่โลละประมาณสี่สิบเอ็ดบาท
อันนี้เป็นข้อมูลจากกลุ่มพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ของกองนโยบายการสร้างความเข้มแข็งทางการค้า
ที่สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า
คุณผู้ชมดังนั้นก็เลยอยากฟังเสียงสะท้อนของคุณผู้ชมด้วยเป็นยังไง

นี่คุณธนยาบอกว่าชนบุรีค่ะ

โอ้โหอย่างนี้พวกยำส้มตำนี่แม่ค้าก็โอดเลยนะ
เมื่อวานคุณนัทธมนต์บอกว่าไปซื้อมาเก้าบาทค่ะ
ซื้อมาสองลูกตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องใช้มะขามแทน